ใช่คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะแฟนนางงามกรี๊ดเลย

เทศกาลนางงามเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกแล้วค่ะ
แน่นอนนะคะพี่นวัดอิสระไกรศีลมาค่ะ
พร้อมกับคนนี้เลยคุณผู้ชมนี่ก็คือน้อง

ชุดราตีชุดประจำชาติที่จะนำขึ้นไปประกวดในครั้งนี้เนาะ
ซึ่งพี่นวัดรับประกันทั้งความปังความปลอดภัย

ส่วนพี่นวัดเองนะคะเพิ่งมีโอกาสได้เจอกับสื่อมวลชนนะคะ
ต้องบอกว่าก่อนอันนี้แกมีข่าวเยอะนะ

ที่ก็ลือลือกันสนั่นเลยนะคะว่า

ซึ่งประเด็นนี้พี่นวัดตอบชัดเลยว่าไม่ใช่นะคะ
แค่ทำเรื่องเป็นบุคคลสองสัญชาติเท่านั้นเองค่ะ
การจะลีภัยเนี่ยเราไปบอกกระทรวงต่างประเทศไม่ได้

อย่างของผมเนี่ยผมแค่ไปสอบข้อสักถามว่า
การที่เราจะมีสองสัญชาติมันติดขัดอะไรหรือเปล่า
ผมเป็นคนคอเอาท์ผมไม่รู้ว่าใครจะเล่นตลกหรือเปล่า
ผมก็ต้องไปฟิกกับทางท่านอธิบดี
ซึ่งผมก็ได้รับคำยืนยันมาแล้วว่าไม่มีกฎหมายลงโทษ
เพราะประเทศไทยไม่ได้อนุญาตเป็นทางการ

เรื่องนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตผม

เพราะการลีภัยคือไม่มีสัญชาติ

ที่ภูเก็ตแล้วก็ที่กรุงเทพด้วยค่ะ

ถามนิดนึงความสัมพันธ์กับอาต๋อยไตรภพค่ะ
เขาบอกว่าไม่สามารถร่วมงานกันได้แล้วเนี่ยนะคะ

ไม่จริงอย่างแน่นอนนะคะ

เพียงแค่ว่าตอนนี้อุดมการมันค่อนข้างเหนือเหนือกว่าอาชีพแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเราด้วย
แต่เร็วนี้ จะกลับไปสวัสดีแล้ว
สักครึ่งวันค่าตัวไม่รับด้วย
เป็นการตอบแทนพระคุณเป็นการคิดถึง